ตกใจจริงคุณผู้ชมแม้กระทั่งช่วงเวลาที่

มันเกิดเหตุฆาตกรรมเกิดเหตุอุกอาจขึ้นหลายคดีเลยนะคะ
คดีแรกพาไปดูที่นครศรีธรรมราชกันก่อนกันละกันค่ะ
ทุ่มเมื่อวานนี้เขาบอกว่าเป็นประเด็นประเด็นหึงหวง
ระหว่างแฟนเก่าแฟนใหม่แต่ฝั่งครอบครัวคนตายบอกว่า
อาจจะเป็นการลวงฆ่าล้างหนี้ค่ะเดี๋ยวค่อยค่อยรอฟังไปนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นห้าทุ่มค่ะมีคนร้ายสองคนใช้ปืนเก้ามอมอ
กระหน่ำยิงหนุ่มเจ้าของร้านขายน้ำ
เสียชีวิตคาที่นะคะโดนยิงเข้าไปแปดนัดพลุนร่างค่ะ
ตำรวจที่ตำบลท่าสาราอำเภอท่าสารานะคะ
ร้านเขาเนี่ยตั้งอยู่ตรงกลางสี่แยกไฟแดงข้างโรงพักท่าสาราเลยค่ะ
วงจรปิดเนี่ยจับภาพเอาไว้ได้นะคะตอนเกิดเหตุห้าทุ่มสิบเอ็ดนาที
นี่ค่ะผู้ชายที่ชื่ออัดเนี่ยเป็นแฟนใหม่ของผู้หญิงที่ชื่ออุ้ม
อุ้มเนี่ยเคยมีแฟนชื่อวุฒิวุฒิคือผู้ตายนะคะ
เนี่ยเป็นแฟนใหม่อัดขี่รถมาที่ร้านของนายวุฒิที่เป็นแฟนเก่าของแฟนสาวของเขา
ที่ข้างรถกระบะจากนั้นก็เดินเข้าไปในร้าน
สักพักนึงเนี่ยจะมีผู้ชายอีกคนนึงตามมาชื่อบอยเป็นเพื่อนของอัด
ส่วนนี้จังหวะนี้เป็นจังหวะที่ในวุฒิผู้ตายนะคะหรือว่าเจ้าของร้านเนี่ยเดินออกมา
พยายามที่จะขึ้นรถกระบะของตัวเองแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งผ่านไป
ประมาณสักสองสามนาทีคุณผู้ชมจะเห็นช่วงชุนละมุน
ก็คือเป็นช่วงที่อัดกับบอยเนี่ยเข้ามาเหมือนกับว่าฉุดกระชากัน
อันนี้คือแฟนตัวผู้หญิงที่เป็นคนกลางนะคะเนี่ยค่ะเป็นจังหวะนี้ที่มีอัดแล้วก็มีบอยนะคะ
เหมือนเข้ามาฉุดกระชากในวุฒิในวุฒิทำท่าจะขึ้นรถแต่สองคนนี้ไม่ยอมให้ขึ้น
พอในวุฒิเปิดประตูขึ้นไปตรงฝั่งคนขับก็นี่ค่ะเปิดประตูแล้วลากในวุฒิลงมาแบบนี้ค่ะ
ในวุฒิเนี่ยล้มลงไปที่พื้น พอในวุฒิล้มลงไปที่พื้นเท่านั้นแหละค่ะ
ถ้าจากคำกล่าวอ้างของคนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาบอกว่าทั้งสองคนคืออัดและบอยเนี่ย
กระหน่ำยิงในวุฒิสิบหกนัดด้วยกันนะคะหลังจากนั้นเนี่ย
ทั้งสองคนก็แยกย้ายกันวิ่งหนีไป อันนี้คือภาพที่ได้จากกล้องหน้า
กล้องวงจรปิดที่อยู่มุมตรงนี้นะคะ ซึ่ง เรามีภาพกล้องวงจรปิดอีกมุมเป็นมุมใกล้นะคะ
เป็นกล้องหน้าร้านค่ะแต่เวลากล้องวงจรปิดจะไม่ตรงนะคะ
เพราะเขาไม่ได้ตั้งเวลาไว้เนี่ยจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ ในวุฒิ กับนางสาวอุ้ม
แล้วก็ในอัดเนี่ยค่ะอุ้มเนี่ยนั่งอยู่ที่นั่งฝั่งฝั่งข้างคนขับ
นี่คือวุฒิที่เปิดประตูทำท่าเหมือนจะขึ้นไปแล้วก็มีอัดเนี่ยยืนอยู่ข้างหน้า
เหมือนพยายามจะเรียกให้อุ้มลงมาจากรถแต่ว่าอุ้มไม่ยอมลงก็เหมือนเคลียร์กันอยู่
สามคนนี้ก็อย่างที่บอกอุ้มเคยเป็นแฟนเก่าของวุฒิคบกันมาตั้งแต่มัธยมแล้วเลิกกันไปเพราะว่าอุ้มไปมีแฟนใหม่ก็คืออัดแต่ไม่รู้เคลียร์อะไรกันไม่ลงตัวแหละเขาเลยนัดมาเคลียร์กันที่ร้านของในวุฒิคุยกันอยู่สักพักหนึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ย
อุ้มก็ยอมลงมาจากรถนะคะจากที่ตอนแรกก็จะไม่ลงเนี่ยสุดท้ายอุ้มก็ยอมลงมาจากรถกระบะของนายวุฒิ แล้วสักพักหนึ่งนะคะนายวุฒิเนี่ย ก็จะเข้าไปในรถกระบะของตัวเองแล้วนายอัดก็ตามขึ้นไป คือเหมือนเขายังเคลียร์อะไรปัญหากันอยู่ก็มีเรื่องคนที่รู้ก็อยู่กันสามคนเนี่ยแหละค่ะ เหมือนเขาเคลียร์กันไม่ลงตัวยังไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องหนี้สินไหมหรือว่าเป็นเรื่องความสัมพันธ์ที่มันยังคาราคาซัง ซึ่งจังหวะเนี้ยเขาบอกว่าใน
เนี่ยทำท่าเหมือนโทรหาใครสักคนด้วยก็คิดว่าน่าจะเป็นในบอยที่สุดท้ายแล้วก็ตามมาแล้วก็ร่วมกันชกต่อยแล้วก็ยิง
เนี่ยจังหวะนี้เห็นไหมในอัดกดโทรศัพท์มือถือตอนนี้ในวุฒิเดินขึ้นไปบนรถแล้ว
แล้วในอัดเนี่ยค่ะเปิดประตูขึ้นไปนั่งที่นั่งข้างคนขับขึ้นไปเลยเหมือนจะขึ้นไปเคลียร์กันต่อ
ไม่ยอมลงด้วยนะคะ อุ้มก็อยู่ตรงนั้นแหละแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าสองคนก็ดูอารมณ์ร้อนจังหวะนั้นเนี่ยอาจจะกดโทรศัพท์มือถือแล้ว
ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยบอยก็ตามมาขี่มอเตอร์ไซค์มาอีกคันนึง
แล้วสุดท้ายแล้วก็เป็นภาพอย่างที่เห็นในกล้องวงจรปิดที่เป็นมุมกว้างอะค่ะก็คือสองคนเนี่ย ช่วยกันเหมือนกับว่าดึงดึงดึงกระชากวุฒิลงมาพอล้มลงมาปุ๊บก็นี่ค่ะ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเป็นแสงไฟวาบวาบอันนี้คือแสงจากปากกระบอกปืนนะคะ
ยิงเข้าไปสิบหกนัดเข้าร่างของในวุฒิผู้ตายเนี่ยแปดนัด เสียชีวิตคาที่เลยนะคะ นี่ค่ะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ทีนี้ประเด็นด้วยความที่ว่าภาพจากกล้องวงจรปิดจังหวะที่ยิงอะค่ะเนี่ยนะคะที่กำลังยิงกันอยู่เนี่ย
คือไม่แน่ใจว่ายิงทั้งสองคนเลยหรือเปล่าทั้งในอัดทั้งในบอยเลยหรือเปล่า
ช่วยกันยิงหรือว่าใครคนใดคนหนึ่งเป็นคนยิงภาพมันอาจจะดูไม่ชัด
แต่ว่าข้อมูลจากทางฝั่งญาติของผู้ตายเขาบอกว่าเหมือนกับสองคนนี้ช่วยกันกระหน่ำยิง
คือก่อเหตุกันทั้งคู่เนี่ยนะคะ ทีนี้ค่ะประเด็นคือผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
ถูกกระหน่ำยิงกระสุนเข้าร่างไปตั้งแปดแผล ก็ต้องขยายความแหละว่ามันเกิดจากอะไร
มันใช่แค่เรื่องของความหึงหวงหรือมันมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า
ตำรวจสพท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะบอกว่า
คือตำรวจเนี่ยได้รับแจ้งเหตุตอนห้าทุ่มครึ่งก็ไปตรวจสอบนะคะ
ก็พบศพในวุฒินะคะถูกยิงด้วยปืนพกสั้นเก้ามอมอ
กระสุนเนี่ยนะคะเข้าที่ลำตัวห้าแผล ที่คอหนึ่งแผล
หลังเท้าซ้ายและขวาข้างละหนึ่งแผล รวมแล้วแปดแผลค่ะ
นี่นะคะแล้วก็ศพอยู่ข้างรถกระบะอีซูซูสีขาว
ซึ่งรถคันนี้ก็เป็นรถของในวุฒิผู้เสียชีวิตนะคะ
ปลอกกระสุนปืนเก้ามมตกเกลื่อนเลยค่ะ ปลอกเนี่ยตกอยู่สิบหกปลอก
พ่อกับแม่ของในวุฒิพอรู้ข่าวก็รีบมา
คุณผู้ชมค่ะหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่
คือแม่เนี่ยนะคะพยายามที่จะพุ่งเข้าไปหาลูก

เจ้าหน้าที่บอกว่าขอตรวจพิสูจน์ก่อน
คือต้องกันคุณแม่ออกไปก่อนนะคะ
พอเจ้าหน้าที่ตรวจเสร็จเรียบร้อย
พ่อกับแม่เนี่ยค่ะร้องไห้แทบขาดใจ
แล้วก็พยายามจะเข้ามาที่ร่างของลูกชาย
แล้วก็คลำร่างของลูกที่เป็นร่างไม่มีลมหายใจแล้วอะค่ะ
ญาติก็ต้องมาช่วยกันปลอบนะคะ
เดี๋ยวดูช่วงนี้กันสักนิดนึงนะคะ
ผม กะนายมัน อ่าเข้าบริเวณหัวและลำตัวนะครับได้ใน รายละเอียดเพิ่มเติมยัง

คุณผู้ชมค่ะหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่นะคะ

อุ้มเนี่ยค่ะอายุยี่สิบเจ็ด เป็นอดีตแฟนของในวุฒิผู้เสียชีวิต
ก็ร้องไห้อยู่ข้างศพ อุ้มเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์
อุ้มก็จะเป็นคนสำคัญเลยที่จะบอกได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
เจ้าที่บอกว่าอุ้มเนี่ยต้องเป็นพยานนะคะกันตัวไว้เป็นพยาน
เพราะอุ้มเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างอยู่ในเหตุการณ์ตลอดเวลา
ทีนี้ค่ะจากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยค่ะตำรวจให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้นะคะคุณผู้ชม
ในวุฒิผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาเป็นเจ้าของร้านขายน้ำ
อยู่ใกล้ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุเลยค่ะ
แล้วเขาเป็นคนนิสัยดีมากนะคุณผู้ชม
นิสัยดีเป็นที่รักใคร่ของเพื่อนและญาติญาติตั้งใจทำมาหากินนะคะ
เปิดร้านขายน้ำตอนนี้ก็ต้องเป็นการขายทางออนไลน์
เพราะว่าร้านปิดในช่วงโควิดสิบเก้า
เนี่ยค่ะในวุฒิผู้เสียชีวิตอายุ ยี่สิบแปด
พยานที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกตำรวจแบบนี้
เขาบอกว่าในวุฒิเนี่ยนะก็อยู่ในร้านเขาตามปกติเลย
ตัวนางสาวอุ้มอะค่ะอยู่ดีก็มาหา
จากนั้นในอัดแฟนใหม่ของนางสาวอุ้ม
ก็ตามมาแล้วก็เข้าไปหาในวุฒิ
ทีนี้ค่ะก็เหมือนไปคุยตกลงปัญหาอะไรกันบางอย่าง
แต่ตกลงกันไม่ได้ก็ต่อยกันชุลมุนนะคะ
ในอัดแฟนใหม่ของนางสาวอุ้มเนี่ย
กระชากคอเสื้อในวุฒิลงมาจากรถผลักจนล้ม

หลังจากนั้นในอัดและในบอย
บอยก็คือเพื่อนรุ่นพี่ที่ตามมานะ
ตามข้อมูลจากตำรวจนะคะบอกว่าทั้งคู่เนี่ยก็ช่วยกันยิง
ใช้ปืนเก้ามมที่พกติดตัวมากระหน่ำยิงใส่ร่างของในวุฒิ
นัดเพราะปลอกกระสุนปืนตกอยู่ในที่เกิดเหตุสิบหกปลอก
โอ้โหจนในวุฒิล้มฟุบแล้วก็สิ้นใจตรงนั้นเลย

ตำรวจบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยนะคะคาดว่าอาจจะเป็นเรื่องชู้สาว
เพราะในวุฒิผู้เสียชีวิตเพิ่งเลิกกับนางสาวอุ้มอดีตแฟนสาวได้ไม่นาน
ตำรวจบอกว่าก็ภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็นางสาวอุ้มก็อยู่ในเหตุการณ์อะเนอะ
ก็รู้แล้วแหละว่าใครเป็นคนก่อเหตุ
ตอนนี้ก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ล่าตัวทั้งสองคนที่ก่อเหตุเนี่ยค่ะ
มาดำเนินคดีนะคะ และทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราได้หลักฐานสำคัญคุณผู้ชมคะ
เป็นหลักฐานจากญาติคือญาติเนี่ยนำโทรศัพท์ของในวุฒิผู้เสียชีวิตมาให้ดู
นี่นะคะ ก่อนเกิดเหตุนะคะ อดีตแฟนนะคะนางสาวอุ้มอะค่ะโทรมาหา
ตอนประมาณสามทุ่มสี่สิบหกนาทีนัดให้ออกไปเจอกัน อืม
แล้วคุณผู้ชมสังเกตนะคะเวลาที่คุยเห็นไหมคะด้านล่าง
ของเวลาค่ะมีสายโทรเข้าแล้วก็มีด้านล่างสิบแปดวินาที
คุยกันแค่สิบแปดวินาที คือทางญาติของผู้เสียชีวิตบอกว่าเนี่ย
เหมือนตั้งใจเลยอะอืมโทรนัดว่าให้ออกมาเจอคือคุยกันแป๊บเดียวอะ
สิบแปดวินาทีนัดให้ออกมาเจอเป็นลักษณะของการตั้งใจลวงออกมา
เพื่อที่จะฆ่าเขาหรือเปล่า นี่เป็นการตั้งข้อสังเกตของญาติผู้เสียชีวิตนะคะอืม
วันนี้คุณนฤทธบุญนิ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่ไปที่ร้านของในวุฒิ
ซึ่งก็เป็นจุดเกิดเหตุนะคะเพราะว่าณตอนนั้นน่ะ
วุฒิเขาก็ทำงานขายน้ำใช่ไหมแล้วก็มีลูกน้องในร้านอยู่
ก็มีหลายคนเหมือนกันที่เห็นเหตุการณ์นะคะก็ได้คุยกันค่ะ
ไปดูตรวจสอบพื้นที่ที่หน้าร้านกันก่อนเขาบอกว่าที่พื้นปูนหน้าร้านเนี่ย
ยังมีร่องรอยคราบเลือดของในวุฒิอยู่เลยแล้วก็รอยกระสุนปืนด้วยนะคะ
เขาบอกว่าปูนเนี่ยแตกกระจายอยู่หลายแห่งพอได้คุยกับลูกน้องที่ดูแลร้าน
เขาก็เล่าบอกว่า คือเขาเนี่ยไม่ได้เข้าไปทำงานที่ร้านเพราะว่าร้านเนี่ยตอนนี้เปิดขายในออนไลน์
ช่วงของสถานการณ์โควิดสิบเก้าแต่วันเกิดเหตุเนี่ยรู้ว่าวุฒิเนี่ยไปที่ร้าน
ลูกน้องบอกว่าผมก็งงเหมือนกันว่าพี่วุฒิเข้าร้านทำไมในเมื่อขายออนไลน์ไปแล้ว
แต่เท่าที่รู้มาก็คือแฟนเก่าพี่วุฒิก็คือพี่อุ้มอะนัดกันให้พี่วุฒิเนี่ยออกไปที่ร้าน
เคลียร์ปัญหาส่วนตัวผมไม่รู้หรอกว่าปัญหาอะไรแต่รู้ว่าสองคนนี้เขาคบกันมาเป็นสิบปี
คบกันมาตั้งแต่เรียนอยู่ชั้นมัธยมแล้ว พอพี่วุฒิไปที่ร้านอะแล้วไปเคลียร์อะไรกันอะ
สุดท้ายผมก็มารู้ทีหลังว่าพี่วุฒิเนี่ยถูกยิงตายแล้วก็วันที่ไปถึงสภาพที่เห็นก็คือ
พี่อุ้มยืนร้องไห้อยู่ข้างศพพี่วุฒิแล้ว
ยังอยู่ที่เกิดเหตุใช่มายืนล้มตรงนี้เขาพูดอะไรบ้างเท่าที่เราได้ยิน
ไม่พูดอะไรร้องอย่างเดียวร้องไห้อย่างเดียวเลยใช่มันจะมีรถมอไซค์มาประมาณ
ทีนี้ค่ะตำรวจสพท่าสารานะคะก็เรียกตัวอดีตแฟนสาวเนี่ยค่ะ
นางสาวอุ้มเนี่ยค่ะรวมถึงคนในครอบครัวของผู้ตาย
มาสอบปากคำแล้วก็ไปไล่เก็บภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่จะจับตัวคนร้ายที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีนะคะ
ทีนี้ค่ะตำรวจให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้
จากการที่ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคะ
คนก่อเหตุก็แน่นอนอย่างที่เราเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดไปนะคะ

ตำรวจบอกว่าขี่รถจักรยานยนต์มาคนละคัน
และหนึ่งในนั้นก็แน่นอนคือแฟนปัจจุบันของนางสาวอุ้มตาม
ที่เราเล่าไปคือเหมือนกับนัดผู้ตายออกมาเคลียร์ ทีมข่าวก็ได้คุยกับพี่สาวคนกลางของผู้ตายนะคะนางสาวเข อืม
เธอเล่าให้ฟังทั้งน้ำตาเลยค่ะ

คบหากับฝ่ายหญิงก็คือนางสาวอุ้มเนี่ย

น้องชายเธอรักผู้หญิงคนนี้มาก
แต่ปัญหาก็คือช่วงหลังเนี่ย
น้องชายเธอขอเลิกกับฝ่ายหญิงเองนะ
ที่ขอเลิกเพราะรู้ว่าฝ่ายหญิงไปมีผู้ชายคนใหม่

น้องชายเธอก็พยายามทำใจเรื่อยมา
แล้วก็บอกกับคนในครอบครัวตลอดว่า
พอแล้วกับผู้หญิงคนนี้ผมพอแล้ว
แล้วก็ไม่ได้ติดต่อกันนานมากแล้วค่ะ

พอเห็นภาพในกล้องวงจรปิด ตกใจเลยนะ
ว่าอ้าวแล้วผู้หญิงคนนี้ กลับมาหาน้องชายเธอทำไม
มานัดน้องชายเธอไปเคลียร์ปัญหาอะไร
กลายเป็นว่าโทรหาน้องชายเธอ

ตามมายิงน้องชายเธอจนเสียชีวิต
เธอก็บอกว่าความเป็นธรรมมันอยู่ตรงไหน
ขอความเป็นธรรมให้น้องชายเธอหน่อย
เหตุการณ์นี้ถือว่าโหดเยี่ยมมาก
ยิงแบบโอ้โหสิบหกนัดจนเสียชีวิต
แล้วจุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
อยู่ห่างจากโรงพักไม่ถึงห้าร้อยเมตรค่ะ
ดูสิคะกล้าก่อเหตุกันขนาดนี้
หลังจากเลิกกันไม่ได้มาเลยนะคะที่ร้านชานะ

ใช่ค่ะคือเราก็ได้รับคือคนเขาก็บอกว่า
ผู้หญิงคนนี้นัดน้องมาเคลียร์อะไรอย่างนี้
เนื่องจากว่าผู้หญิงคนนี้ติดเงินน้องอยู่ด้วย
น้องก็อยากจะแบบขอเงินคืนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้
ฝ่ายหญิงเขาไปมีคนอื่นใช่ค่ะ
ฝ่ายหญิงก็ไปคบคนอื่น

ใช่ค่ะก็คือเป็นคนเดียวที่มายิงน้องชายอะค่ะ
ก็ได้ยินข่าวลืมมานะคะว่าเขาก็มีอิทธิพลในพื้นที่อะไรอย่างนี้

ใครมีปัญหาเขาต้องหลีกทางให้เขาอะไรอย่างนี้
เราก็หวัด

ก็ได้ข้อมูลเรื่องนี้มาจากพี่สาวคนโตของในวุฒิผู้ตายด้วยนะคะ
คุณธัญพรมากช่วยหรือว่าคุณแหม่มค่ะ
เธอก็เล่าไปร้องไห้ไปด้วยนะบอกว่า

น้องโดนยิงร่างพุนแปดนัดตายคาที่แบบนี้
ขอประนามคนก่อเหตุเลยว่ามันจิตใจเฮี่ยมโหดมาก

อุ้มอะอดีตแฟนสาวของน้องชายอะ
ต้องโทรนัดน้องชายลวงมาฆ่าล้างหนี้แน่
คือน้องชายก็มีการช่วยเหลือเรื่องของเงินฝ่ายหญิงเนี่ยติดหนี้
น้องชายเธออยู่ประมาณสองแสนบาทค่ะตั้งแต่สมัยที่คบกันมานะ
ซึ่งพอหลังจากเลิกกันแล้วเนี่ยน้องชายก็พยายามทวงถามเงินก้อนนี้มาโดยตลอด
น้องยังเคยมาระบายให้เธอฟังด้วยว่า นายอัดแฟนใหม่ของอุ้มอะ
ชอบมาขู่บอกว่าให้เลิกยุ่งกับอุ้มซะเธอยังหันกลับไปถามน้องชายย้ำเลยว่า
แล้วตกลงยังไงยังคุยกันอยู่เหรอเลิกกันแล้วจริงหรือเปล่า
น้องก็บอกว่าอุ๊ยผมพอแล้วพี่ผมไม่ยุ่งแล้วจริง
เพราะว่าเขาไปมีคนอื่นแล้วอะแต่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า
ทำไมตัวแฟนใหม่ตัวในอัดถึงยังจะมาข่มขู่บอกให้ผมเลิกยุ่งกับผู้หญิง
ซึ่งพี่สาวบอกเลยว่าฝ่ายหญิงนั่นแหละที่ไม่ยอมเลิกยุ่งกับน้องชายเธอ
จนสุดท้ายมันเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นเธอบอกว่าขอให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้โดยเร็วเลย
เพราะว่านี่มันคือเหตุการณ์ที่มันอุกอาจแล้วก็โหดเหี้ยมจริงๆ พี่รู้ว่าคนที่กระทำเนี่ยเขาอุกอาจมาก เขา ถ้าดูจากคลิปเนี่ยคือเขาลากลงมากระทืบ แล้วเขาก็ยิงกระหน่ำ
คือประเทศไทยนะนี่มันอยู่ใกล้สอนอตำรวจนะ แล้วคุณยิงแบบเนี้ย ยิงแบบคือคุณยิงคนมือเปล่าอะ คุณไม่คนไม่มีทางสู้อะแล้วคุณคิดยังไงจิตใจคุณทำด้วยอะไรอยากให้หน่วยงานไหนก็ได้
จะเป็นแบบกองปราบเลยก็ได้ ให้เต็มที่กับตรงนี้
เข้ามาจับคนร้ายจับแล้วก็ดำเนินคดีกับทุกคนที่เข้าไปร่วม
เพราะเท่าที่ดูในคลิปไม่ได้มีแค่คนเดียว แล้วมีการวางแผนมาด้วย
มีส่วนค่ะเพราะพี่รับรู้มาว่าเขาได้มีการโทรนัดก็ออกมา
เพราะไม่งั้นน้องชายพี่จะไม่ออกมากลางคืนและอยากให้เขาย้อนกลับไปในมุมมอง
วันนี้ถ้าคุณมีลูกมีพี่มีพ่อมีแม่มีน้อง
แล้วพ่อแม่พี่น้องคุณโดนกระทำเหมือนที่คุณกระทำกับน้องพี่เนี่ย
คุณจะรับได้ไหม แล้วคุณคิดว่าพี่ควรจะให้อภัยคุณไหม
ไม่ว่าคนคนนั้นจะเอาเงินมาแลกกับน้องชายชีวิต
น้องชีวิตน้องชายพี่สักเท่าไหร่ไม่ต้องเพราะเงินพี่หาได้เอาน้องชายพี่คืนมาสิ
พี่สาวยังบอกทีมข่าวด้วยนะคะว่าโอ้โหนี่มันคือความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของครอบครัวเธอจริง
เพราะว่าน้องชายเนี่ยเป็นลูกชายคนเดียวของบ้านเป็นน้องคนเล็กเป็นลูกชายคนเดียว
ซึ่งก็เป็นความหวังในการสารต่อธุรกิจที่บ้านทั้งสวนปามธุรกิจร้านน้ำชา
แต่กลายเป็นว่าน้องต้องมาจบชีวิตแบบนี้และที่สำคัญคุณผู้ชมวันเกิดเหตุนะคะ
มันคือวันเกิดของพ่อเขาซึ่งน้องชายเนี่ยคืออยู่ที่นครศรีธรรมราชกับพ่อใช่ไหม
ส่วนพี่เนี่ยทำงานอยู่กรุงเทพน้องชายจะเป็นคนไปซื้อเค้กวันเกิดมาเป่าทานกับคุณพ่อทุกปีเป็นตัวแทนของลูก
แต่กลายเป็นว่าปีนี้เนี่ย เทียนก็ไม่ได้เป่าวันเกิดก็ไม่ได้ฉลองไปกลายเป็นวันสูญเสียของครอบครัวแบบนี้นะคะ

ใจมันเต้นแบบผิดจังหวะยังไงไม่รู้

เธอบอกว่าเธอก็ส่งลิงก์เพลงเนี่ยไปให้น้องชายด้วย
แต่น้องชายไม่ได้ฟังนะคะ

วินาทีนั้นถ้าพี่ยกหูโทรหาเขาดีกว่าไหม
มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างให้เราบอกว่า

คือพี่เจ็บจุกในอกพี่บอกไม่ถูกอะ

แล้วพี่ก็คิดว่าวันนี้น้องชายพี่ยังห่วง

ใจคุณพ่อวันนี้เป็นวันเกิดท่านด้วยก็

ดูว่าวันนี้ก็ซื้อเค้กมาให้พ่อแล้วนะ

นี่คือคนเล็กที่พี่พี่บอกไว้ว่า
น้องไม่ต้องไปทำงานเหนื่อยหนักนะ
เอาที่น้องมีความฝันและอยากฝันทำอะไร

ดูแลพ่อแม่พี่ว่าพี่ต้องอยู่ที่โน่น
พี่สามคนต้องอยู่ที่กรุงเทพ ถูกต้องเขาทำให้พี่ทุกอย่าง พี่สาวยังบอกด้วยนะคะวันนี้วันเกิดคุณพ่อ
ถูกต้องเขาทำให้พี่ทุกอย่าง
แล้วสุดท้ายแล้วก็มาเสียไปแบบนี้

บ่นบอกพี่แหวนครับแล้วอะ
แหวนเป็นแหวนตระกูลใส่เริ่มไม่ได้แล้ว

ทีนี้ค่ะคุณพ่อคุณแม่

ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวเพิ่มเติมนะคะ

ที่นางสาวอุ้มอดีตแฟนสาว

มันมีประเด็นเรื่องของการติดหนี้กันอยู่นะคะ

ในวุฒิเนี่ยเป็นลูกคนสุดท้องของบ้านเลยนะ

จากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
ช่วยกิจการร้านขายน้ำกับพ่อแม่เนี่ย

นางสาวอุ้มอดีตแฟนสาวที่อยู่ในเหตุการณ์เป็น
คนโทรไปบอก บอกว่าลูกของพ่อแม่เนี่ยถูกยิงบอกว่าในวุฒิถูกยิง ก็รีบไปในที่เกิดเหตุ เห็นอุ้มเนี่ยยืนร้องไห้อยู่ข้างๆคนที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่า

นัดลูกแม่เนี่ยมาเคลียร์เรื่องเงิน

ลูกแม่มาเคลียร์เรื่องเงินที่เคยยืมไปสองแสนบาท

เป็นลูกน้องของผู้มีอิทธิพล

พกปืนติดตัวตลอดเวลาเลย
แม่บอกว่าครอบครัวแม่เนี่ยนะ

แต่เราก็พอจะมีกำลังบริจาคช่วยเหลือสังคม
อะเนี่ยเราเพิ่งบริจาคเงิน

เรามอบเงินสองหมื่นให้กับโรงพยาบาลท่าสารา
ผู้เสียชีวิตเนี่ยเตรียมจะทำน้ำอะ

ว่าเสยอันนี้ใครเป็นคนยิงมันไม่บอกบอกอุ้มป่าพวกไม่มายิงลูกแม่ใช่ไหม ตามมันป่านนี้เลย มันไม่เล่งตึงจะบอกเจ้าหน้าที่ว่าเนี่ยผู้หญิงคนนี้แหละป่าป่าพวกไม่มาป่าอย่างน้อยก็คือสองคนที่มายิงนี่
แต่ก็เจ้าหน้าที่ไหวป่าผู้หญิงนั้นไปทอดที่โรงพัก
ผู้หญิงนี้แหละตอนนี้แหละผู้หญิงนี้แหละเป็นคนวางแผน
บ้าก็เคยบอกว่าผู้หญิงนี้ยืมไปสองแสน
แต่บังเอิญผีก็ไม่รู้เลยแต่มันสารภาพมากับเจ้าหน้าที่ที่โรงพักว่า นายบอยเป็นลูกน้องของ ผู้ใหญ่เป็นผู้มีอิทธิพลอยู่ในฐานะนี้แหละถึงกับพอลูกบ้าลมพัดมันก็ยิงกันเลยซึ่งยิงมันยิงช่องบอกปืนช่องบอกแต่นายบอยเนียนใหญ่จังผกปืนช่องบอกเลย
เรื่องเงินเนี่ยเพื่อนของผู้ตายคือเพื่อนของวุฒิก็ยืนยันนะคะว่า
ช่วงที่เขาคบหากันตั้งแต่มัธยมจนถึงมหาวิทยาลัย

คือนางสาวอุ้มก็หยิบยืมเงินจากในวุฒิจริง
และที่สำคัญในวุฒิเนี่ยส่งเสียอุ้มเรียนปริญญาโทด้วย
แล้วเพื่อนก็ยืนยันอีกเหมือนกันว่าเขาเลิกกันไปพักนึงแล้ว
ซึ่งเพื่อนบอกเสียใจมากไม่คิดเลยว่าวุฒิจะมาถูกยิงแบบนี้

แม้จะเป็นคนเงียบไม่ค่อยเล่าปัญหาอะไรให้เพื่อนฟัง
อย่างวันเกิดเหตุก็ไม่ได้มีการโทรไปบอกเพื่อนด้วยนะ
ว่าเออเดี๋ยวจะออกไปเคลียร์กับอุ้มหรืออะไรแบบนี้

ว่าเขาเคยส่งผู้หญิงคนนี้เรียนเรียนปโทครับ
อยากให้แบบคนคนผิดต้องรับโทษครับ
ทีนี้ญาติเนี่ยยังคงสงสัยในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างวุฒิกับอุ้มอยู่
ไม่ได้สงสัยในตัววุฒิหรอกแต่สงสัยในตัวอุ้มมากกว่า

แต่นี่ค่ะญาติเอาโทรศัพท์ที่เป็นมือถือของในวุฒินะ
เป็นแชทที่ผู้หญิงส่งมาทำนองเหมือนประชดประชัน

เธอเลือกที่จะพาผู้หญิงไปทุกที่นู่นนี่นั่นโน่น
คือเหมือนตัดเพาะทำนองว่าเธอไปมีความสุขกับผู้หญิงคนอื่นแล้วนี่
ซึ่งญาติก็งงว่าอ้าวตัวเองเป็นคนมีคนอื่นก่อน

เพราะฉะนั้นการที่ในวุฒิจะไปคบหากับผู้หญิงคนอื่น
ไปกินข้าวพาผู้หญิงไปเที่ยวก็เรื่องของเขาหรือเปล่า
ทีนี้พอไปตรวจสอบดูในเพจร้านชาของในวุฒินะคะ
คือในวุฒิมีการโพสต์รูปเอาไว้ในเพจร้านชาของตัวเอง
พอไปดูตรงที่มีการกดไลค์เห็นไหมคะ
มีคนกดไลค์สามคนกดหัวใจหนึ่งคน
เข้าไปดูก็คืออุ้มนี่แหละที่เป็นคนกดหัวใจ

ญาติญาติก็เลยเหมือนกับว่าเอ๊ะอุ้มเนี่ยคือคนที่ไม่ยอมจบหรือเปล่า
แล้วก็เลยกลายเป็นสาเหตุที่ทำให้มันเกิดเรื่องเศร้าเรื่องนี้ขึ้น
ตอนนี้อุ้มเลยเป็นตัวกลางสำคัญเป็นกุญแจสำคัญที่สุดท้ายแล้วจะบอกได้ว่า

แล้วก็ล่าสุดเห็นว่าปิดเฟซบุ๊กไปแล้วด้วยนะคะ
เบื้องต้นศพของนายวุฒิตอนนี้เนี่ยยังถูกเก็บรักษาอยู่ที่วัดเสนารามที่นครศรีธรรมราชค่ะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าก็ต้องรอผลตรวจโควิดก่อน
ถึงจะสามารถส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชได้

จะไม่เผาศพนายวุฒิจนกว่าจะจับตัวคนร้ายทั้งสองคนก็คือในอัดกับนายบอยได้
นี่นะคะตำรวจก็ตั้งเอาไว้เรื่องของประเด็นในการก่อเหตุเรื่องแรกก็คืออาจจะเป็นเรื่องของความหึงหวง
หรือเรื่องที่สองก็คือเรื่องของเงินสองแสนบาทที่ตัวฝ่ายหญิงนางสาวอุ้มเนี่ยยังติดค้างเงินเป็นหนี้ผู้ตายอยู่นะคะ
ส่วนนางสาวอุ้มถูกกันตัวเป็นพยานนะคะจะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่อย่างไรเนี่ย
เดี๋ยวรอความคืบหน้าเพิ่มเติมจากทางตำรวจ ค่ะ